ผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะว่าตอนนี้ไทยรัฐทีวี ของเรา ค่ะ
กำลังจะมีละครคุณภาพมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกัน
วันนี้เราขอภูมิใจนำเสนอละครเรื่องนี้ค่ะ
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทง
นี่เรื่องนี้บอกเลยนะคะว่ารวบรวมเอาดาราคุณภาพไว้เต็มทั้งเรื่อง
รวมไปถึงสองสาวผู้ประกาศของเราก็ไปร่วมแจมด้วยนะคะ
บรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหน
ไปติดตามกันนะคะกับช่วงเกะกะ กอง ถ่า ย เกะกะ กองถ่า ย
ที่เตรียมส่งความสนุกผ่านทางหน้าจอไปถึงคุณผู้ชมค่ะ

ของพระเอกนางเอกในละครเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน

พระเอกของเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับผม ตอนนี้เป็นไง คิดว่าแบบว่าพร้อมสำหรับ fitting วันนี้ โอ้ก็

ควรเลยฮะก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็ได้เป็นครั้งแรก

ฮะก็เป็นคล้ายๆเหมือนแบบ
เกษตรกรรมหรือว่าเป็นพวกแบบ

ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องทำการบ้านเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้บรรยากาศแบบว่าเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ใช่ค่ะต้องบอกว่าเตรียมตัวตั้งแต่

วานเนี่ยตอนบ่ายสองก็คือหลับเลยค่ะเดี๋ยวแบบหน้าไม่ฟูหน้าไม่ฟู สำหรับ character ตัวละครของ

ก็จะเป็นแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นสาว

แต่ว่ามันก็จะแบบมีเหตุทำให้ต้องกลับมาที่บ้านไร่บ้านนา
แต่ว่าไอ้เหตุนี้มันคืออะไรก็ต้องติดตามกันในละคร
ค่ะเพราะว่าถ้าเล่าเนี่ยเดี๋ยวเล่าหมดคนดูไม่ดูอีก
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเขาเลยนะคะ
เป็น เอฟ ซี ค่ะ ดูอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ เลย จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องให้น้องช่วยเยอะ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกคือคาแรคเตอร์เราก็จะนิ่งใช่ไหม
อะไรอย่างนี้การตอบรับการอะไรก็จะเป็นน้องที่ช่วยเรา
การันตีว่าสนุกแน่นอน ใช่ค่ะก็การันตีว่าสนุกแน่นอนค่ะ

พี่คะพี่คะ ก็คือ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่หาข้าวจะกินข้าว
พี่มุดลงไปมันไม่ได้หาเหมือนไม่ได้หาของกินเลยนะพี่
ไปดูว่าอันไหนมันน่ากินอันไหนมันดูแล้วอร่อยครับ
เลยมุดเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวเสร็จปุ๊บใส่เสื้อผ้า fitting ละคร
ตอนนี้นะคะเราก็เจอกับนักแสดงหลายท่านเลยค่ะ
คนนี้คุ้นหน้าคุ้นตามาก คนนู้นก็คุ้นหน้าคุ้นตามากเหมือนกัน
เป็นละครที่รู้สึกเปลืองตัวมากเลยค่ะ
เวลาเจอผู้ชายมีตำหน่งตำแหน่งเจอกำนันแบบนี้
เราต้องนอบน้อมค่ะคุณผู้ชม

เป็นคนเรียบร้อยจริงชีวิตเป็นคนเรียบร้อย
บทก็เลยต้องรับบทเป็นคนเรียบร้อย

โอ้ยสวัสดีค่ะ ก็ พรอะไรคะสำหรับวันนี้
ขอให้ละครปังๆเห็งๆ
ขอให้แบบราบรื่นทุกอย่างค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ทุกคนได้มาเจอกัน

กำลังช้อปปิ้ง ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้หนูจองไว้มาตั้งแต่ ตอนเริ่มไหว้เลยนะ อันไหนกินแล้วปัง อันไหนกินแล้วมงคลแม่แนะนำหน่อยกล้วยได้ กล้วย ลูกหนูต้องกินกล้วย เพราะว่าท่าน

แล้วจะมีผู้ชายมาลงหลุมรัก

คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
จริงหรือไม่ ทำได้หรือไม่ได้ได้กดหนึ่งไม่ได้ทำ
ได้ไหม 你嘴巴น้ำเปล่า。

รยากาศบวงสวงนะคุณผู้ชมยังสนุกสนาน
เดี๋ยวรอติดตามได้เลยทางจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
กับละครเรื่อง ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง แพนไปนู่นเลยแพนไปนู่นเลย

บ